เอาละค่ะอีกเรื่องหนึ่งอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะคะ
สมาคมนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

ขอเชิญชวนสิทธิ์เก่าแล้วก็สิทธิ์ปัจจุบัน
ร่วมงานนิติศาสตร์รำลึกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวันนี้นะคะ
ซึ่งนอกจากได้มีการพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านวิชาการแล้ว

ก็ยังจะได้แบ่งปันสิ่งดีตอบแทนสังคมด้วย
ไปติดตามรายละเอียดจากคุณสมศักดิ์จิติพลังศรี

ปีนี้ ธีมของ การจัดงาน
ผมให้ความสำคัญไปที่
การเริ่มต้นที่การให้
โดยผู้ที่เข้ามาร่วมงานทุกท่านเนี่ย

จากคณะแพทย์พยาบาล โรงพยาบาลธรรมศาสตร์
นะครับ เมื่อตรวจร่างกายเสร็จเนี่ย
ก็มีสิทธิ์ ที่จะ

ที่ท่านมาร่วมงาน
ในฐานะที่เป็นผู้ให้

โลหิตของเรา ด้วยเงิน

ให้มันยิ่งใหญ่ไปกว่าการให้

เรากันเงินที่เป็น

พวกเราวันนี้ต้องมาทำ

เราครั้งนี้ไม่ได้ให้การบริจาค
เฉพาะ คณะนิติศาสตร์
แต่เรายังจัดเงินกองทุน

โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ นะครับ

เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลธรรมศาสตร์

ที่ถือว่ามีความทันสมัยมาก

ซึ่งเป็นชาวธรรมศาสตร์เต็มๆ

ความรู้สึกจากการเป็นผู้ให้

โดยที่เราทุกคนในฐานะศิษย์เก่า
มีส่วนร่วมในการสนับสนุนครั้งนี้